คุณผู้ชมครับจากเรื่องของการจำหน่ายสลากมาต่อที่กัมพูชา
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกัมพูชากันหน่อยครับต้องบอกว่า
เศรษฐกิจกัมพูชานั้นสามารถเติบโตได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ
แล้วก็มูลค่าการค้าระหว่างกัมพูชากับไทยนั้นมีขึ้นมาราว ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่คนไทยนั้นจะลงไปลงทุนที่กัมพูชา
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณพัฒน์สุริยโชธครับ
การจราจรที่แออัดบนท้องถนนกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
เป็นผลมาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
ที่ทำให้กัมพูชาเปลี่ยนจากประเทศที่มีรายได้ต่ำ
ผ่านการเขี่ยมเป็นกลุ่มประเทศไรได้ผ่านกลาง

หรือราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
สินค้าหลักที่มีการซื้อขายระหว่างกันมากที่สุด คือ
สินค้าอุปโภคและบริโภค
ตลาดที่นักท่องเที่ยวนิยมในประเทศกัมพูชา คือตลาดตวนตุมปุง หรือตลาดรัสเซีย
ตลาดรัสเซียแห่งนี้ครับถือเป็นตลาดที่เก่าแก่และย่านการค้าที่สำคัญของประเทศกัมพูชาครับ
ซึ่งก็จะขายของทั่วไปตั้งแต่เสื้อผ้าผ้าไหมยันของจีพาถาทั่วไปครับ
ตลาดรัสเซียแห่งนี้เน้นรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กลุ่มลูกค้าหลักส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรป และนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศอาเซียน
ประเทศกัมพูชามีนโยบายสนับสนุนให้ผู้ประกอบการชาวต่างชาติเข้ามาลงทุน
ที่ดิฉันได้อยู่มาดิฉันบอกว่ากัมพูชาก็เหมือนต่างจังหวัด

คุณภาพของสินค้าไทยได้รับความเชื่อถือจากผู้บริโภคในกัมพูชา
ทำให้รัฐบาลไทยมองว่ากัมพูชาจะเป็นตลาดที่น่าสนใจ
ที่จะช่วยลดผลกระทบการส่งออกไปยังตลาดอื่นที่ยังคงถดถอย
พัฒน์สุริยโชติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
กัมพูชาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองไทย
ไปลงทุนได้ไม่ยากตอนนี้เป็นการเปิดประชาคมอาเซียนแล้ว
ต้องถือโอกาสนี้รีบไปลงทุนก่อนที่จะมีคนไปลงทุนก่อน
ถือว่าคนไทยก็มีโอกาสค่อนข้างมากครับ